พาลงใต้ไปที่ตรังครับผู้ชายคนนี้หลอนยาครับ
ถือไม้เข้าไปต้องการจะได้เงินเพื่อจะเอาเงินไปซื้อยาบ้า
ปรากฏว่าพี่สาวเนี่ยเขาก็มีลูกเล็กอายุแค่ขวบเศษหอบลูกหนีเลยครับ
แล้วแม่ของคนก่อเหตุอายุเจ็ดสิบแล้วนะฮะ
คุณมิ้วคุณผู้ชม เจ็ดสิบ นี่คือเรี่ยวแรงจะวิ่งเนี่ยก็เหนื่อยแล้วนะฮะ
สุดท้ายกว่าจะคุมตัวได้ชุลมุนพอสมควรเลยครับ
เสียงโอ๊ยโอ๊ยนั่นนะฮะนั่นคือเสียงของคนก่อเหตุนะครับ
ก็คือคนที่คลั่งหลอนยาเสพติดครับอยากจะได้เงินแล้วก็เลยใช้ความรุนแรง
ขู่พี่สาวขู่แม่ตำรวจโรงพักกันตังครับ
แล้วก็ชาวบ้านช่วยกันคุมตัวนายพรธวัฒน์
อายุ สามสิบเจ็ด ปี เมายาแล้วคลั่ง นี่นี่นี่ฮะ เห็นไหมฮะ
จังหวะนี่ไม่ยอมไม่ยอมขึ้นรถ สู้ค่ะ
คือทำตัวแข็งเลยอะเหมือนเวลาเด็กอยากได้ของเล่น
ขาเกี่ยวเจ้าหน้าที่นี่ ใช่ครับไม่ยอมไปฮะโอ้โหนี่นี่
นี่ต้องจับกดพื้นครับ แล้วก่อนหน้านี้จังหวะที่พี่สาว
หอบลูกตัวเองขวบเศษวิ่งออกไปขอความช่วยเหลือ
แม่เองก็ต้องออกจากบ้าน ทั้งบ้านเหลือเขาคนเดียวอืม
เขาทำอะไรรู้ ไหมครับ เผาบ้าน เผาบ้าน ค่ะ อ้าว
จนกระทั่งตอนนี้บ้านเนี่ยเหลือแต่ตอเหลือแต่ซาก
นี่คือภาพนิ่งตอนนั้นที่ไฟไหม้

พี่มิ้วคุณผู้ชม ดูสิครับโอ้โหมันเจ็บปวดมากนะ

เห็นท่าไม่ดีแล้วเพราะก่อนหน้านั้นเขามีอาการ
คือเดินวนไปวนมาแล้วพูดตะโกน

ทำท่าจะเข้าไปทำร้ายก็เลยต้องหนีครับ

แล้วตอนนี้นะครับพี่สาว
แล้วแม่เนี่ยต้องไปอยู่บ้านอีกคนหนึ่งนะ
ไม่กล้าอยู่บ้านหลังนี้แล้วครับ

เหตุการณ์เมื่อปีที่แล้ว เจ็ด มกราคมปี หกสี่

หน่วยสวาทต้องบุกไปที่บ้านเพื่อไปคุมตัวนายพรธวัฒน์
ค่อยย่องไปฮะเพราะอะไรรู้ไหมครับ
เขาขังตัวเองในห้องหลังจากที่ขอเงินแม่ขอเงินพี่สาวแล้วไม่ได้
โอ้โหหน่วยสวาสตร์มาแบบอุปกรณ์พร้อมเลยอะ
แล้วดูฮะพอเปิดประตูเข้าไปปั๊บ เดี๋ยวตัดภาพไปข้างในจะเห็นเลยฮะ
เขาจะไปจนมุมอยู่ที่มุมห้อง นี่นี่ เห็นไหมฮะ

กดเลยครับ นี่โอ้โหพี่คนนั้นเท้าเหยียบซ้ำไปอีกหนึ่งช็อตนะฮะ ค่ะ
คือสามเดือนส่งตัวไปบำบัดแล้วออกมาออกมาพอข้ามปีปั๊บ
ปีนี้เป็นอีกแล้วครับ เป็นอีก
มีประวัติเสพยาแม่บอกเลย ไม่ไหวแล้วส่งบำบัดนานๆเถอะ
แม่กลัวจะตายก่อนลูกครับแม่บอกแม่อายุเจ็ดสิบนะฮะ
ติดยามา ยี่สิบห้า ปี ปัจจุบันเขา สามสิบเจ็ด แสดงว่าตั้งแต่ สิบสอง เลยสิครับเนี่ย ค่ะ อื
ตั้งแต่สิบสองเลยนะครับแล้วมีคดียาเสพติดเนี่ยเข้าออกคุกเนี่ย
ประมาณ สองถึงสาม ครั้ง ทุกวันนี้ไม่ได้มีอาชีพเป็นหลักเป็นแหล่งครับ
กินข้าวก้นบาทพระนอนวัดบ้างแล้วก็มีอาชีพกรีดยางบ้างเป็นครั้งเป็นคราว
พอไม่มีตังค์ก็มาขอเงินแม่ขอเงินพี่สาวแล้วสุดท้ายก็มาก่อเหตุ
ลองฟังพี่สาวเล่าครับ ที่ผ่านมานี่ครับเคยเกิด
ครอบครัวเลยวิงวอนขอให้ส่งตัวไปดำเนินคดีนะครับ
ในเบื้องต้นก็เผาทำลายทรัพย์แล้วก็ความผิดยาเสพติด
เพราะว่าตรวจฉี่แล้วสีม่วงฮะยาบ้าครับ

แม่พี่สาวบอกตรงกันเพราะว่าถ้าบำบัดแป๊บเดียวออกมา
เดี๋ยวกลับไปก่อเหตุอีกเขากลัวว่าจะเกิดเรื่อง ซ้ำ ค่ะ
นี่ขนาดไม่ค่อยจะมีรายได้ไม่ค่อยจะอะไร
ยังจะอุตส่าห์หาเงินไปซื้อยาเสพติดมาเสพจนได้